ข้าวใส่ไข่สดใหม่ โอ้โหแองจี้วันนี้หัวหล่อน ให้เยอะ
พวงมาลงพวงมา โอ้ยแองจี้จะจะบอกว่าอะไรดี ขอดูแองจี้หน่อยค่ะ

กินข้าวกับผมเยอะๆนี่รู้ไหมตั้งแต่เธอมาเนี่ยฉันเละไปหมดเลย
พักผ่อนอยู่บ้านพาแม่ไปทานข้าวทานอะไรกันเยอะ ไม่ติดเลย เนาะแองจี้ รถไม่ติดเลย พรุ่งนี้ดิ สบายสบาย
เลยค่ะ แม่ไปขายของ แล้วก็ ขายหลายอย่างแม่ ส่วนมากก็คือไปขายขายถ้าเกิดภาษาเหนือเรียกว่าขายเห็ดลม เพราะอะไร แม่ขายอะไร คะ แม่ขายอะไร
แม่ดิฉันอายุเก้าสิบสี่ดิฉันอายุขนาดนี้แล้วแม่ยังมีชีวิต ไม่หลง

พอฉันอ่านข่าวเสร็จฉันก็จะไปกินข้าวกับกันด้วยกัน
ถ้างั้นเราก็จะขอโวยพรให้คุณแม่
ขอกราบคุณแม่ทั้งประเทศเลยนะคะ
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจดี

อวยพรได้ค่ะนี่อวยพรผ่านหน้าจอไทยรัฐได้ค่ะ
แต่แน่นอนวันแม่แห่งชาติ
คนพูดถึงกันหมดเลยว่าพฤติกรรมของเขามันเหมาะสมแล้วจริงๆเหรอ
ซึ่งคู่นี้มันเป็นแฟนกันมานานแหละ นะ
ทำไมต้องเล่นอะไรแบบนี้อยากถาม คำ คือทุกวันนี้
มันเป็นแบบกระแสเทรนด์มาจากเมืองนอก

ไม่ใช่แกล้งคน แกล้งคนจะเล่าให้ฟังอย่างนี้
คือเอาง่ายว่าตอนนี้ดาราหลายคน

เพราะว่าคนธรรมดาเขาสามารถป้าได้มากกว่าเรา
แต่อันนี้มันก็กลายเป็นว่าทุกวันนี้โอเคล่ะ
โลกออนไลน์มันก็แข่งกันความห่ามกันเนาะแองจี้เนาะ
เหมือนบางคนก็คือฆ่าสัตว์แข่งกันก็มีเยอะ
ถ้าสมมุติคุณไปดูแล้วเนี่ยฆ่าสัตว์กับการ

เพราะว่าหนึ่งคุณเอเอเป็นดาราด้วย

ที่ถ่ายคลิปคลิปของเขาคอนเซ็ปต์คืออะไรรู้ไหม
รบกวนพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน

เพื่อฝึกความอดทนซิว่า
แอร์สจวดของการบินไทยมีความอดทนแค่ไหน
ตักกะก็น่ากลัวแล้ว ตักกะก็น่ากลัวแล้ว อันนี้ใช่
ซึ่ง ฮะแล้วถ้าสมมติฉันจะบอกว่าแอร์สจ๊วต ไม่ใช่เรื่องนะ
ทุกคนไม่ได้ซอฟต์หมดนะฮะ แต่ก็ต้องซอฟต์
ขณะที่เขาเนี่ยเดินทางไปประเทศอังกฤษ
ซึ่งนอกจากจะรบกวนแล้วยังมีพฤติกรรมไร้มารยาท

ถูกต้อง เขาก็แบบว่า เขาคือเขาต้องการ จะด่า
ตลอดเวลา สิบเอ็ด ชั่วโมงที่บินจากกรุงเทพไปอังกฤษ
เธอก็เอางั้น สิบเอ็ดชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงก็เลยทำ YouTube ซะหน่อยนะขอเป็นยูทูบเบอร์บนเครื่องซะหน่อยเอานู่นเอานี่เอานี่เรียกใช้ตลอด

เขาตั้งใจทำเพื่อทดสอบความอดทนของแอร์แอร์ของไฟล์บินนี้
ว่าจะสามารถทนความรำคาญของผู้โดยสารได้หรือไม่ นะครับ
ทดสอบความอดทนของแอร์วุ่นวายกันทั้งลำ
คุณจะต้องไปดูเองเพราะว่าเอาตรงๆภาพเราไม่สามารถนำเสนอได้หมดนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ทำคลิปเนี่ยแกล้งแอร์โฮสเตสลุ้นว่าตนเองจะถูกไล่ลงจากเครื่องบินหรือไม่

ทั้งกดปุ่มที่นั่งมั่ว จนต้อง reset ใหม่ทั้งระบบพูดจา หยาบคายใส่แอร์อืม
แล้วก็เรียกใช้บริการแบบไร้สติเขาว่าอย่างนั้นเลย
ตัวเองได้มีโอกาสดูและก่อนที่จะเข้า รายการเนี่ย หมายถึงกด
กดตรงนี้จนเจ๊ง ที่เป็นรีโมทอะ
แต่แอร์ก็ต้องต้องยอมรับแอร์การบินไทย ยิ้มอย่างเดียวแล้วก็พร้อมรับมีความอดทน
จริงคุณดูถ้าสมมติคุณได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ
บางทีบนเครื่องบินเนี่ยเขาก็มีสแปรอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่ามันก็ต้องสแปรสำหรับคนหิวเนี่ย ใช่
ในคลิป ไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ I know.

ทั้งของข้าวของหวานรวมไปทั้งอาหารว่างที่ สำรอง เครื่อง ดื่มด้วย

แล้วก็ขออาหารชุดใหม่แบบเปลี่ยนอาหารมาเรื่อย
แม้จะรู้สึกจะรู้ดีว่าไม่ควรทำ
แต่ต้องสำรองไว้สำหรับผู้โดยสารคนอื่นเนี่ย
ซึ่งต้องการดูความอดทนของแอร์
ว่าจะกล้าด่าผู้โดยสารหรือไม่
ซึ่งพนักพนักงานทุกคนนะฮะ

ทำให้เรารู้ว่าแอร์ของการบินไทยนี่ต้องยอมรับเขาเลยฮะ
อดความอดทนสูงมาก เขายิ้มอย่างเดียวเลยนะ
ยิ้มแบบว่าไม่ตอบโต้ขออาหารก็เอามาให้

เปลี่ยนเป็นทุกอย่างที่มีอยู่คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
หลังจากที่เผยแพร่ออกไปเนี่ยชาว เน็ตก็มา ด่าอย่างดุเดือดเลย สอง ครั้ง
เพราะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ย
ต้องยอมรับว่าไฟล์ทยาวอย่างนี้มันเหนื่อยมากอยู่แล้ว
ยังต้องมาพบเจอความหยาบคายไร้มารยาทของผู้โดยสารอีก
แล้วก็ที่ทำให้แบบว่าที่สรุปทำไปทั้งหมดเนี่ย
คือ แลกยอดไลค์ แลกยอดวิวนี่คือดารานะครับ เพื่อ อ่า แค่นั้น เอง
บางคนที่เป็นลูกเรือก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันว่า
เฮ้ยทำไมต้องทำแบบนี้แล้วก็มันกันแกล้งกันอะ
ทำอะไรที่มันอยากจะไปหามไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ไหม

ก็รู้สนิทกันดีนะก็แบบว่าอย่างเงี้ยมันสามารถ

มันต้องมีแบบเขาบอกว่าในแต่ละไฟต์อะมันร้อยพ่อพันแม่อยู่แล้วถูกต้องไหม มันร้อยอารมณ์ของคนบางคนอารมณ์โศกเศร้าก็มีอารมณ์แบบว่าครั้งแรกในการเดินทางก็มี เออ

รับมือกับผู้โดยสารทุกแบบ
ขอบพระคุณมากค่ะใช่ดิฉันเป็นคนโชคดีที่แม่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่และแข็งแรงมาก

ฉันจะบอกว่าเขาไม่แน่จริงถ้าแน่จริงนะเขาควรจะทำอะไรรู้ป่

เพราะเธอรู้ไหมว่าฉันมีเพื่อนเป็นแอร์สจวตนี่เยอะมากแล้วเขาเจอนะเหตุการณ์เนี่ยนะแบบว่า
เลวทรามยิ่งกว่าไอ้ไอ้ไอ้เจ้าเอทำซะด้วยซ้ำ
ถ่ายอุจจาระเนี่ยนะไม่ในที่ที่ตรงชักโครกด้วย
ถ่ายไปตามที่ต่างที่อยู่ในห้อง

ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ถ่ายทับที่เธอนึกออกไหม
ดังนั้นเนี่ยพวกอีเพื่อนฉันเนี่ย
ตอนนั้นเวรต้องเป็นเวรห้องน้ำ
นางก็ต้องไปโกยอุจจาระกันแบบว่า

วิทย์สุดเด็ดเพราะคนอื่นใช้ต่อไม่ได้
เพราะว่าจะได้จิกใช้เยี่ยงธาตุ
มีชุดนอนไหมปูที่นอนให้ฉันสิ
ปิดห้องด้วยเนี่ยแน่จริงก็ต้องอย่างนี้ถูก
คือมันต้องแบบโอ้โหนี่ไม่แน่ใจ
เพราะฉะนั้นคนก็รอรอว่าเอเอ
กับฟางจะออกมาพูดเรื่องนี้ว่ายังไง

จริงเพราะว่ามีอีกคู่หนึ่งเนี่ยคุณสามีเขาก็จะสั่งอาหารให้คุณภรรยาเอานู่นเอานี่เอานั่น
พอเวลาแอร์เขาถามบอกว่าแล้วคุณผู้หญิงจะรับอะไรคุณผู้หญิงก็จะไม่พูดคุณสามีก็จะพูดแทนเอานู่นเอานี่เอานั่น
ก็ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมคุณภรรยาไม่พูดบอกทำไมคุณผู้หญิงทำไมบอกอ๋อภรรยาผมไม่พูดกับคนใช้
เตือนกันเลยทีเดียวนะคะนายประยุทธ์ไวว่องก็เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณ

ดังนั้นเนี่ยมันจะมีสภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ใช้
เส้นทาง เนื่องจากมีความลาดชันเนี่ยสลับกับบางช่วงเนี่ยมีโขดหิน
นะในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับบาดเจ็บหลายๆรายเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นมาตรฐานเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะ
ก็เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะก็เลยต้องอยากจะให้แบบว่าปลอดภัยทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของคนที่ไปเที่ยวเนี่ยนะคะ
เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะในการที่จะปรับปรุงเส้นทางเนี่ย เป็นการเร่งด่วนเลย
เพื่อจะจะปิดน้ำตกชั้นหกแล้วก็เจ็ดนี่เป็นการชั่วคราวแล้วก็จะได้ทำการปรับปรุงด้วย
เพราะบางทีเนี่ยบางอย่างมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ทั้งนี้เนี่ยนะคะบริเวณน้ำตก น้ำฝนที่มันตกลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อปริมาณและก็ความแรงของน้ำนะ
โดยสถานการณ์น้ำเนี่ยคืออย่างปกตินะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุน้ำป่าไหลหลากแต่อย่างใด

ใช่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปชมน้ำตกเอราวัณได้นะ
ตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปจนถึงชั้นห้าค่ะ อืม อืม

ชั้นหกชั้นเจ็ดมันก็ น้ำป่ามันเริ่มมาแล้วไงตอนนี้ หกเจ็ดมันไม่ไหวแล้ว
แต่เขาบอกไม่ใช่น้ำป่านะคือฝนมันตกไปเรื่อยอย่างนี้

สำหรับในช่วงหยุดยาวของวันที่ สิบสอง สิงหาคม
พบว่ามีนักท่องเที่ยวของชาวไทยต่างชาติเข้าไปเที่ยวเป็นจำนวนมากเลย
แล้วก็พากันเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเลย
ซึ่ง สถานการณ์น้ำในพื้นที่ปกติ ไม่มีอะไร ก็ไม่เป็นไร อืม อืมอืม
น้ำป่าไม่ไหลหลากนะฮะมีฝนตกเล็กน้อยแต่ก็ต่อเนื่อง
ปริมาณน้ำแค่ สามจุดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้น
ทั้งนี้อุทยานแห่งชาติเอราวัณก็เปิดให้ชม
ตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็น
ดังนั้นสถิตินักท่องเที่ยววันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
ต้องบอกเลยนะว่า หกพันแปดสิบแปด คน

ส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยฮะเดือนตุลาคมเนี่ยปีหกหนึ่งมาจนถึงปีหกสองเนี่ยนะ
มีชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยนะรวม ห้าแสน

ดังนั้นสถิติในการแบบว่าได้ได้เงินรายได้เนี่ยนะฮะประจำปีหกสอง
ตั้งแต่ตุลามาจนถึงกรกฎาคมเนี่ยก็คือ

มันเยอะจนต้องนับอย่างนี้เลย

ของเรามีอีกอันหนึ่งโซเชียลก็ลุกฮือเหมือนกัน
ที่โพสต์คลิปแมวเอาแมวมาให้งูเหลือมกิน

มันจะต้อง อะไร เพื่อต้องการอะไร
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาอ้างว่าเขาโพสต์ไว้สอง

นางทำรายการไม่ได้แองจี้แม่มึงอะ

เพื่อนบ้านเนี่ยเลี้ยงแมวระบบเปิดปล่อยให้ออกมาก่อความรำคาญ

เลยจับแมวตัวนั้นมาเป็นอาหารให้งู

ถูกรถชน กำลังจะตาย ดูดิ มันอย่าง นี้ด้วยดู
พยายามยื้อชีวิตแล้วแล้วมันก็ตาย

มันโหดร้ายมากเป็นภาพที่ รับไม่ได้

และรับการ สอบสวน ที่สภ.เบือกไปหมดเลย บางเลนโอ้โหพี่
มันถอดกรามแล้วอุ๊บ ผิดเหรออันนี้ถือว่าผิดด้วยเหรอ?

แล้วจับมาให้งูกินก็บอกว่าเลี้ยงเองแล้วถูกรถชน

เพราะฉะนั้นมันมีข้อสงสัยอยู่

เอามาให้เอามาให้สัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งกินน่ะใช่ไหม

หลายปีที่แล้วเนี่ยนะฮะคนในกลุ่มงูบอกว่าเพื่อนเนี่ย

แล้วก็ประกาศหาบ้านให้ใครที่ต้องการ

วันนี้มาบอกจะเอามาเลี้ยแต่จริงเอามาให้งูกิน
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงแมว

เจอพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า

หากพิสูจน์แล้วว่าโพสต์ครั้งแรกเป็นเรื่องจริงเนี่ย

เพราะว่าเอามาให้แมวเอามาให้งูกิน
หรือมีหมาแล้วตีมันอย่างทารุณเนี่ยเราก็ต้องถูกปรับแม้

เพราะเขามีพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์
เป็นการพรบป้องกันการทารุณกรรมนะไม่ใช่แบบเออเราเป็นเจ้าของ
ชีวิตเขาแล้วจะทารุณอะไรกับเขาก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้
เท่าที่เห็นงูอะลายสวยเนอะสวยนะพี่คะพี่เห็นเป็นกระเป๋าใช่ไหม
ไหมคะ เอาอย่างนี้แต่ก่อนออกเบรกวันนี้ฮ่องกงประกาศ โอ้น่า
ยกเลิกนะฮะเที่ยวบินทั้งเข้าและออกหมายถึงว่าวันนี้คุณ
จะบินเข้าฮ่องกงก็ไม่ได้วันนี้คุณจะบินออกจากฮ่องกงก็
ไม่ได้นะฮะสิบสองสิงหา วันนี้ท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง
ประกาศยกเลิกเที่ยวบินทั้งขาเข้าขาออกทั้งหมดตั้งแต่เย็น
วันนี้นะฮะตั้งแต่เย็นวันนี้เป็นต้นไปแล้วก็ไม่มีกำหนด
เนื่องจากเหตุประท้วงในอาคารผู้โดยสารซึ่งมีผู้ชุม
นวนกว่าพันคนเพราะฉะนั้นนี่ล่าสุดก็คือหลังจากเย็น
นี้เป็นต้นไปสำหรับไฟล์บ่ายคนที่บินกลับมาก็ยังได้อยู่
นะว่าจะเปิดได้เมื่อไหร่เนาะ ยังไม่มีกำหนดเนื่องจาก
ก็ต้องดูกันนี่คือบรรยากาศที่ไทยรัฐนำมาเสนออันนี้คือ
ห้องผู้โดยสารนะฮะ บุกกันเข้ามาอย่างนี้เลย นะฮะ จะไป ตรวจเช็คก่อน นะคะ อันนี้
เลยอันนี้ล่าสุดนี่กำลังแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่
เลย คือตอนนี้ผู้ที่ตำรวจที่ปราบจราจนใช้วิธีแต่ง
ตัวเหมือนผู้ชุมนุม แต่แล้วพอจะจับกลุ่มเนี่ยก็เอาผ้า
พันคอสีฟ้ามาเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ช่วยกันจับมันรู้สึกว่า
จะเข้าไปจับแกนนำอะพี่ได้ข่าวว่า อ้าวช่วงหน้าวัน
วันที่เท่าไหร่แล้วแองจี้สิบสองเหลืออีกสี่วัน
นะคนก็เริ่มหาเลขกันแล้วล่ะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้

คุณผู้ชมฮะแม่หนุ่มกัญชัยเขามีการนำเสนอผ่านไอจี
อินสตาแกรมของเขาเนาะปัญหาคือโอเคละยกเลิกไฟล์บินจาก
ฮ่องกงนะฮะสู่กรุงเทพเนี่ยเขาจะยกเลิกตอนเย็นบางคนไปเช็คอิน
แล้วเข้าไปอยู่ในเกรดแล้วที่จะปรากฏไม่มีเครื่องบินบินอยู่
แล้วณตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนื่องจากสถานการณ์พิเศษณ
ท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงนะครับอันเป็นผลให้มีการยกเลิกเที่ยวบินเข้าและออกฮ่องกงทุกสายการบินในวันนี้
ทางกงศูนย์ไทยขอแนะนำคนไทยสมมุติคุณมีญาติพี่น้องอยู่ตอนนี้ที่เข้าไปอยู่ข้างในแล้ว
มันออกมาไม่ได้แล้วนี่ถูกต้องไหมมันสแตมพาสปอร์ตเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ
วันนี้คุณ นะฮะเขาจะให้พักก่อน เขาจะให้พักก่อน
นะครับก็คนที่ติดค้างอยู่ที่สนามบินวันนี้
เราเชื่อว่ามันมีหลายไฟล์ทจริงตอนนี้เนาะ
ก็เอาง่ายสิถ้าอยากจะไปนะก็ไปเวียที่มาเกาสิ
ไปลงมาเกาะแล้วก็นั่งนั่งเนี่ยนั่งบลื๊ดเนี่ยไปเข้าฮ่องกง
อะไรอย่างเงี้ย บางทียัง ขึ้นขึ้นไม่ได้คุณพยายามหาทางออก ยัง ทำได้อยู่ธุรกิจ
ญาติพี่น้องว่าตอนนี้กงศูนย์ก็รอช่วยเหลือกันอยู่นะครับ
เอ้าไปข่าวนี้กันหน่อยดีกว่าสาวท้องแก่คลอดลูก
ระหว่างทางไปโรงพยาบาลเนี่ยคอหวยพลาดได้ยังไง
ผู้สื่อข่าวนะฮะเมื่อวานนี้มีหญิงสาวท้องแก่
ปวดท้องคลอดแล้วก็มีน้ำเดินจึงได้ประสานงานสั่งการให้หน่วยกู้ชีพ
ประจำตำบลโคกสะอาดอำเภอประสาทจังหวัดสุรินเนี่ยไปตรวจสอบ
ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้า เลขสวยเว้ยหนึ่งหนึ่งเก้าหมู่สิบแปด ที่นะฮะ
พบหญิงท้องแก่มีอาการปวดท้องลักษณะใกล้คลอดนะฮะ
จึงได้เร่งดำเนินการช่วยเหลือแล้วก็เร่งเคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลอย่างด่วนเลยฮะ
ต่อมาระหว่างทางคราวนี้ไม่ไหวแล้วสิ
ระหว่างทางก็เกิดปวดท้องหนักขึ้นหนักขึ้น
จู่แม่ได้คลอดทารกออกมาบนรถกู้ชีพ
กำเนิดเด็กทารกคลอดออกมาระหว่างทางที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพโคกสะอาด
กำลังส่งไปที่โรงพยาบาลนะฮะ
โดยรถหน่วยกู้ชีพบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้านะ จ้ะ

กตหกห้าเจ็ดเจ็ดสุรินทร์
ในเวลาต่อมานะฮะทางกู้ชีพก็
โรงพยาบาลประสาทพร้อมทีมพยาบาลฉุกเฉินให้การช่วยเหลือทั้งแม่
และทารกจึงคลอดออกมาอย่างปลอดภัยเป็นเด็กชาย
อันนี้แหละต้องซื้อถ้าเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย
เป็นทารกเพศชายมีผิวขาวร่างกายสมบูรณ์

โดยทางกู้ชีพพยาบาลก็ได้ทำการตัดสายสดือพร้อม
นำผ้ามาเช็ดตัวทำความสะอาดแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกาย
คือแม่เขาบอกอย่างนี้ว่ามันเพิ่งมีอาการปวดท้องลักษณะเด็กดิ้น
เหมือนใกล้คลอด แล้วก็มีเดินน้ำเดินออกมา ง่ายมากเลย

On the way ปุ๊บก็ช่วงสายๆเกิดอาการปวดลักษณะดังกล่าว
ก็ให้สามีเนี่ยโทรศัพท์ไปทางหมายเลข
หนึ่งหกหกเก้า เพื่อขอความช่วยเหลือ เลขก็สวยนะครับจนกระทั่งหน่วยกู้ชีพมาถึง
แล้วก็ให้การช่วยเหลือจนเด็กออกมาอย่างปลอดภัย
ทั้งแม่และเด็กเด็กผู้ชายด้วยนะฮะหกห้าเจ็ดเจ็ดนะ
แล้วก็บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้า ที่บอกให้ว่าเห็นมือเด็ก
ชูขึ้นมาเด็กคนนี้แข็งแรงมากออกมาแป๊บเดียวดิ้นกระเดวกระเดวได้ขนาดนี้

นี่ นิ้วเท้าด้วยเนี่ยนิ้วเท้าด้วย นิ้วเท้านี่มือโผล่ออกมาจากจากจากผ้าเขียวๆเมื่อกี้ เราวิ่งเลยได้ไหม
พี่คะเราซื้อลอตเตอรี่ค่ะ เออถูก วิ่งไปซื้อลอตเตอรี่ อะมีคลิปคุณยายกับคุณหลาน
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็น่ากลัวพอสมควรแล้วก็เป็นเรื่องน่าจะเตือนกันเลยทีเดียวนะ
เวลาเราขึ้นบันไดเลื่อนเรื่องนี้เกิดที่เมืองจีนนะฮะ
มันเป็นคลิปวงจรปิดที่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
กับผู้ที่ใช้บันไดเลื่อนนี่นะคะ
เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้นะสำหรับหญิงสูงวัยเนี่ยเข้ามากับหลาน

หงายหงายท้องทั้งหลานทั้งยายเลย

แล้วทำยังไงก็ช่วยกันวินาทสันตโล
อ๋อหยุดทันนี่เจ้าหน้าที่มา เจ้าหน้าที่หยุด
แล้วก็ต้องเอาอาเจ้ลงมา

อาเจ้เนี่ยหัวแตกเนี่ยเลือดไหลไม่หยุดเลยอะค่ะ

แก่แล้วเธอ คุณพี่เขายืนหมิ่น

ไม่ไม่โอ้คุณพระ หลานลงมาด้วย ดีนะหลานไม่เป็นอะไรนะ
แล้วตัวหลานลงมาทับ ทับอาม่า เออโอเคเนี่ยก็เรียกว่าต้องหามส่งโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว
นะอ้าวอย่างนี้ง่าย คือมันลาดขึ้นไปนานนะพี่ก่อนมันจะกลายเป็นขั้นอะ
ง่ายที่สุดเนี่ยนะเวลาขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยนะ
เอามือจับไว้ แล้วยืนให้เต็มเท้า
ถ้าขามันพลาดจะได้ เพราะว่าคุณป้าดิฉันเนี่ยฮะ
อายุเนี่ยตอนนั้นประมาณสักจะแบบว่า จะเก้าสิบเหมือนกัน พาขึ้นพาไปห้างสรรพสินค้าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนางกลัวมากกับการขึ้นบันไดเลื่อน แพนิค เพราะ คนโบราณน่ะ

ก็ไม่รู้ โอ้มันขึ้นเป็นครั้งแรก อ๋อไม่ตกใจมันเลื่อนมันประหลาด สำหรับคนไม่เคยขึ้นมันประหลาดมากนะพี่ แหมเธอ ขนาดแบบเขาบอกว่า

อยู่อะไรสูงอย่างนี้น่ากลัว

ที่จะมีทัวร์แบบนี้นะคะนักเที่ยวญี่ปุ่นเขาตื่นเต้นมาก
เขาลงเรือไปทัวร์คลองแสนแสบค่ะ
เป็นเรื่องราวสุดน่ารักของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น

แนะนำการชมตัวเงินตัวทองในกรุงเทพ

ระบุว่าความรู้สึกนั้นเหมือนได้นั่งเรือล่องแม่น้ำอเมซอน
ในราคาแค่สามสิบเก้าเยน

บาท

ก็ได้โพสต์ข้อความเล่าเรื่องสุดน่ารักของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นรายหนึ่ง
เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยรู้สึกประทับใจ
ในการที่สามารถจะพบเห็นตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮียเนี่ยนะคะ
ในระยะประชิดซึ่งนักท่องเที่ยวรายนี้
แนะนำให้นั่งเรือคลองแสนแสบจากท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศ
กลางเมืองเลยไปลงที่ท่าเรือประตูน้ำนิดเดียวเองนะ

อยู่บ้านถ้ามีแบบว่า สูงๆเนี่ย นี่ใกล้ๆ บ้านฉัน

เพราะบ้านนั้นอยู่ ติด แม่น้ำแซน มี พี่ตรงนั้นมีใกล้ๆฮิลตัน
เรื่องราวสุดน่ารักนี้นะถูกแชร์ไปออก
เข้ามาแนะนำสถานที่ชมตัวเงินตัวทองมีมากกว่านี้ถ้าชาวญี่ปุ่นชอบขอเชิญ
ไปดูที่สวน ลุมคือ โอโตคาเกะ โอโตคาเกะ

เลขแลนด์ใช่ไหมในอีสานเงี้ย

กงไปถึงตรงนั้นก็ไปขึ้นแถวที่เป็นพระใหญ่อะ
แล้วตรงนั้นเขาก็ไม่มีประชุมนุม ฝั่งฝั่ง ก็ไม่มี ฝั่งเกาลูนใช่ไหม แต่ก็อย่าไปไหม

ตอนนี้ ตอนนี้คือเขาบุกเข้ามาที่สนามบินแล้วคืออย่าไปดีที่สุด เขาจะย้ายที่
แต่คนที่ไปมาครั้งอาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่า

ใช่เขาไม่ทำอะไรนี่ก็มีคนเพิ่งกลับมา

ต้องการแสดงให้คนทั้งโลกหรือการทำข่าวออกมาว่าเขามีตัวตน
คือเขาเป็นการเรียกร้องแต่ไม่ได้ตั้งใจทำลายประเทศ

แต่หมายถึงว่าโอเคการจราจรบางทีเขาปิด
ปิดการจราจรก็จะลำบาก

แต่อย่างคนไทยไปเที่ยวคือไปเที่ยวรอบนอกไม่ใช่เหรอ?

ก็ไปมาเก๊าอย่างที่บอกจบ

เขาไม่ได้ยืดเยื้ออยู่แล้ว เขาไม่ยืดเยื้อหรอกเดี๋ยวเขาเก็บหมด
ทำไมจะต้องไปตอนนี้เดี๋ยวก่อนสิ

แล้วเขาก็ไม่ได้มีแบบว่าชุมนุมกันอยู่ใน
ซิมซาจุยมีที่เซ็นทรัลมี มาเก๊าเหรอ อ๋อชั่วโมงเดียวเองเหรอ สี่สิบนาทีเดี๋ยวนี้มันไม่มีเรือแล้วใช่ไหม มาเก๊าชั่วโมงเดียว ไม่ต้อง
ก่อนที่จะไปกันไกลกว่านี้เดี๋ยวกลับมาฮะอ้ำพัชราภาโพสต์ท่าเริง
ร่าวอนแฟนคลับช่วยหาลาเวนเดอร์มาเติมให้หน่อย

มันมีเนี่ย เฮีย
เอาละคนที่เดินทางไปญี่ปุ่นบ่อยจริง

เวลาไปกันทีโอ้โหไปกันเยอะจริง
ก็เตรียมทริปตั้งใจยกครอบครัวไปพักผ่อนชิว

หลังจากที่ วันคล้ายวันเกิดจะให้กับคุณพ่อไปเมื่อวัน ไม่อย่างนี้ ถามจริง ไปถ่ายรายการเปล่า

เวลานางไปเมืองนอกนางแต่งเต็มอยู่แล้ว กระโปรงบาน

ก็ได้คาดว่าเขาโพสต์ เหรออันนี้ก็สวยแล้วสำหรับอ้ำ ควรจะแคชชวลไหม
ก็รู้ไงว่าสวย โพสต์ท่าถ่ายรูปสวยๆใน ทุ่งลาเวนเดอร์คือนางก็เตรียมไปถ่าย
ชุดสั้นอะไรแล้ว ทำไมอะ

ไม่ได้ไม่สวย ลงไอจีคุณแม่ต้องสวย
อ๋อเหรอตายงั้นฉันต้องเอามั่นแล้วนะฉันธรรมดา
นี่แหละ คุณแม่ไปเกาหลีไม่ต้องเตรียมหลายๆ
ไม่เพราะฉันคิดว่าการไปต่างประเทศคือเอาง่ายแล้วก็สะดวกเวลา
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ค่ะเปลี่ยนยุคค่ะ

ฉันจะใส่ราตรีทุกวันเลย นั่นก็เกินไปค่ะ
คุณแม่ใส่ชุดราตรีไปก็เท่านั้นแหละ

เห็นความสวยอลังการจากทุกมุมกล้อง
แต่งานนี้คุณไอ้อ้ำออกอาการผิดหวังอย่างแรง
เมื่อเธอไปพบกับการว่างเปล่าของดอกราเวนเดอร์

โดย ปกติตอนนี้มันต้องออกแล้วนะเพี้ยน

ตอนนี้แหละตอนที่มันจะต้องไปดูช่วงนี้

แคปชั่นว่าไหนคือลาเวนเดอร์
ทริปที่แล้วไปถึงดอกไม้ยังไม่บาน
ทริปนี้มาถึงฝนตกลาเวนเดอร์ไปหมดแล้ว
ความฝันจะวิ่งเล่นในทุ่งจบกัน

นี่ไงก็แต่งตัวไปเพื่อจะได้เด่น
แล้วลาเวนเดอร์จะได้ขับสีขาวขึ้นมาให้เด่น

เอ็นดูในความพยายามที่ไม่สิ้นหวังของนาง
แหละก็เลยตัดต่อรูปให้นางกันสุดฤทธิ์เลย แล้วมีม้ามี
หนูอยากเห็นอะ โอ้รถ อันนี้รูปที่เราเห็นชัด สรุปนี่ไง เขาตัดต่อมาให้แล้วเนี่ย
เห็นบ่อยลาเวนเดอร์ ไอ้ทุ่งนี้อยู่ปารีสอยู่ฝรั่งเศส
นี่ไงใส่ให้เลยสีเขียวใส่
สีม่วงไปจบเลย ได้พี่ เนาะ โอเค ก็เหมือนใครสัญญา
นางไว้อย่างเงี้ยเหรอ ไม่มีคนเริ่ม
จับสังเกตเรื่องแหวนแล้วคุณแม่ นางซื้อเอง
ไม่รู้ไงเขาซื้อเอง ว่าฉันเคยถามใคร

ง ไอ้อ้ำชอบซื้อเพชรนะเธอ ไม่แต่คุณแม่
มันเม็ดใหญ่มากเลยนะ นี่ ซื้อเพชรเองเนี่ย
เม็ดใหญ่กว่ามีคนเอามามั่นจริงเลย
ไอ้คนที่จะมามั่นเนี่ยนะอุ้ย

แค่จะมาเอาเรานี่ยังจะเอาให้

เองดีกว่า เอาสิเอาสู้ ยังหวังจะ

นี่มันเป็นหัวเด็กหรือว่าแหวน มันใหญ่ในขนาด แต่คุณแม่สมมติถ้าเกิด ผู้ชาย นี่คือทับทิมเหรอ

ถ้าเป็นคุณแม่คุณแม่จะจะแบบบอกสื่อไหมหรือว่าบอกให้คนรู้ไหมว่า

เพราะว่าเท่าที่มีมาก็ไม่เคยบอกนะ

ลูกหลานทำให้แบบว่า

บอกงี้นะณเดชน์เนี่ยกับยายาเนี่ย

เก่าวันนี้ฉันเพิ่งนั่งดูไอจีคุณแม่แก้วอยู่
นะฮะก็ตรงกับวันแม่แห่งชาติใช่ไหมณเดชน์กับยาย่าเนี่ยเขาก็ไปแอบทำอาหารกันตั้งแต่เช้าจนเออ
แม่แก้วเขาก็ใส่ลงไอจีของเขา เห็นแล้วชื่นใจสุขใจ ก็เลยแอบเก็บภาพมาฝากนี่ไงนี่ใช่ อืมใช่ อ๋อไป
แอบทำกันสองคนและอร่อยไม่รู้แหละแต่ถ้าไม่รู้จะต้องอร่อยมาก
อร่อยไม่อร่อยแต่ขอให้ได้กิน ถูก
ป่ะ แม่แก้วเขาก็เลยแฮชแท็กมาแล้วก็เขียนข้อความขอบคุณลูกๆทั้งสอง เมนู เป็นอะไร

ขอให้ลูกทั้งสองมีแต่ความสุขความสำเร็จแล้วก็เจริญยิ่งยิ่ง
ขึ้นไป สมดังตั้งใจทุกประการ พร้อมทั้งขอให้โชคดี น้ำพริกกะปิไหนขอ เขาไม่พูด
ยานขนาดนี้หรอก แกเสียงนั้นพูด ขอให้โชคดีมีชัยตลอดภัย
มือนยายเขา แม่เขายังสาว ก็แม่ไง ขอให้โชคดีมีชัยปราศจากภัยทั้ง
ปวงทุกประการ รักที่สุดเสมอตลอดการ แฮชแท็ก wish for นี่คุณแม่น้ำพริก
ปลาทูเขาแกะปลาทูให้แม่เขาเลยนะ หัวอยู่ ตัว โอ้ เขาก็เลาะ เลาะเลาะก้างอะทำเป็นไหมเขาต้องมีเคาะเคาะตรงหัวนี่
นึงแล้วก็มี น้ำพริกแกงจืดเครื่องเคียงเพียบผักเพียบ ยัง
ไม่จบ ยังยังอะยัง แฮชแท็กอุอุอุสาอะไรวะ อุรัสยา แอดอุรัสยาแล้วก็แฮชแท็กอาหารเมนูไหน อุรัสยา อุตสา
ฝีมือใครท่านใดทายถูกจะให้อะไรดีนะ นางบอกเงี้ยนอกจากนี้ณเดชน์ก็ได้
พายาย่านำพวงมาลัยนี่นะคะมาไหว้แม่แก้วด้วยทั้งคู่ก็
กว่าเยอะนี่ไงเอเอเอเอสุภาชัยก็ไปไหว้แม่แก้วด้วยนี่เห็นไหมล่ะ นี่ไงดูชุดเอสุภาชัยไปไหว้แม่แก้วเธอดู
เบา นี่ไงนี่นี่ นี่ณเดชน์ทำไมแต่งตัวเหมือนนักเรียน
เออ ไม่ณเดชน์เป็นคนไม่แต่งตัวอยู่แล้ว
มันเป็นคนที่แต่งอะไรก็ดูดีอะจริง
หลังจากที่เอไหว้แม่แก้วเสร็จนี่ค่ะเอไปทำบ้าบ่อยอีกแล้วค่ะ

TaylorMade for นี่ไงนี่ไง ไม่ใช่ อ๋อ เทเลเมดโอเค ไม่ใช่แล้ว ลมเหรอที่ชิลมเหรอ
เห็นไหมล่ะ นี่ไงนางไปลองชุด สวยคุณแม่

ชุดนี้เราจะเห็นในการเต้นในวิดีโอนางไหมคะ เดี๋ยวก็นางก็เอามาแต่งเต้น ต้องใส่ออกงาน

รอนาง ดูนาง เต้นอยู่ เอ เรารอ เอเต้นอยู่นะ

ไม่ได้รับเลือกเนี่ยนะก็บอกว่าโถแล้วก็เลยหายไป

รัฐภูมิโตคงทรัพย์
แต่ว่าตัวฟิล์มเขาบอกเขาไม่ได้เสียใจอะไรเยอะแยะนะฮะและอย่างหนึ่ง
ฟิล์มเนี่ยเขาเป็นคนขยันหาทางทำมาหากินด้วยตัวเองอยู่เรื่อย
เป็นคนหนุ่มแน่นไฟแรงแท้
ตอนนี้เขาก็มองหาลู่ทางทำธุรกิจอยู่นะฮะ

ล่าสุดเนี่ยนะคะฟิล์มก็สุดหล่อเขาหอบสินค้าเป็นหน้ากากกันฝุ่น
แล้วก็นักธุรกิจอีกหลายท่านนักธุรกิจหลายร้อยล้านเลยนะ

แบบ ต่าง น้อยๆกันก็ไป เออเป็นแฟชั่นด้วยแต่ก็แต่ก็กันฝุ่นได้จริงๆ

ปกติเขาชอบออกบูธขายของอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ก็ได้เงินกันไปแบบง่ายไม่ต้องแบบลงทุนแต่งร้านอะไรให้มันมากมายด้วย
เพราะคนแห่มาซื้อคือพอฟิล์มไปยืนปุ๊บ
ไม่ติดงานแสดงก็ไปยืนขายของอย่างนี้ดี

อ่อนไปยี่สิบสามสิบปีดูก็จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ได้ไปเติมหน้าอะไรใช่ไหมอันนี้ไปทำผมอย่างเดียวใช่ป่ะ

เปล่าผมอย่างเดียวไม่ได้

นี่แบบตึงอะ พี่กินดีอยู่ดีอย่างมีสติ กินไอ้นี่ป่ะกิน
เลือด ไม่หรอกก็ไม่หรอก
แม่แบบเก้าสิบสี่แม่ไม่แก่เลย เสาร์อาทิตย์นี้คุณแม่ไม่กินอะไรเลย

ใช่เพราะว่ามันไม่สามารถหยุดได้ไงนึกออกไหมถ้าสมมุติบินมาจากไฟไกลแล้วลง

มันยังลงได้แต่หมายถึงว่าจะออกหรือเปล่า
แต่ถ้าสมมุติถามว่าจะออกเดินทางเลยตอนนี้

ยังยัง งดไปก่อนตัดสินใจว่างดก่อน
ให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วกันใครจะไป
แล้วก็นั่งรถที่แบบว่าก็ไม่แพงด้วย
เป็นทะเลเวิ้งวาง แล้วก็ลงท่อ
ได้เป็นเดอะสตาร์ จำหน้าได้หรือเปล่า

เธอต้องไปดูสิงโตก่อนว่าจำได้ไหม
ตอนนี้เขาสอบเขาเข้าไปทำงานอยู่ในกองทัพอากาศเป็นนักบินแล้วนะคุณ
สิงโตเดอะสตาร์หรือสหรัฐฮิรัญยธนภูวดล
ตอนนี้เขาพอเขาโอ้เออว่ะ
ได้ทั้งจุฬาธรรมศาสตร์สรุปมันไม่เรียนทั้งคู่

อย่างสอบติดได้ทุกอย่าง
ให้รู้ซะ บ้าง อันนี้เขา เรียกว่า เต็มที่ God เออจำไม่ได้จริงว่ะจำไม่ได้จริงว่ะ

โต และผิวขาว พี่พี่จำไม่ได้จริงๆถ้าเจอนี่ต้อง ไม่รู้ มาแต่เรา เห็นมันตั้งแต่เด็กๆเพราะมันเข้าวงการตั้งแต่สิบสี่สิบห้า อันนี้เป็นหนุ่มแล้วแต่เวอร์ล่าสุดนี่นี่อะโอ้รูปร่างสุด รูปร่างแบบว่าที่สุดเลย คุณแม่ ไหวไหมคุณแม่จมูกจมูกเนาะ
จมูก คุณไม่ไหวไหมได้ไหม จมูกเนี่ยเท่า

เอาพึ่งมาต่อยก็บวมได้
แต่เขาบอกว่าขอเลือกงานที่เหมาะสม
ในฐานะที่เขาเป็นพนักงานราชการด้วย

ตอนนี้มันเหมือนกับอยู่ในจุดที่จะต้องเลือกงานที่เหมาะกับเราแล้วนะครับ

รับราชการอยู่ด้วยอาจจะอยู่ในจุดที่อาจจะต้องคัดกรองงาน

การทำงานราชการแล้วมาทำงานแบบนี้มันก็มีผลบ้าง
เราต้องทำงานในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางราชการทั้งหมด
จริงผมว่างานค่าราชการมันก็เป็นอะไรที่เหมาะสมกับผมอีกด้านหนึ่ง
แต่เราทำงานในส่วนของการบริหาร
ซึ่งเราเรียนปริญญาโทมาด้านนี้มันค่อนข้างตรงกับสิ่งที่เรียนมา

ที่เธอจะนินทาคนเสียงมันออก
เคยมานั่งกระซิบกระซิบอย่างนี้เราไม่ได้ยินกันเองหรอก
แต่คนผู้ชมอะได้ยินหมดเลยว่าเรานินทาอะไรเขาบ้าง จริง ค่ะพี่
จริงแล้วไวเล็ตของไทยรัฐมันเร็วต่อเสียงรู้ป่ะ

มดดำทำให้ฉัน พังมา แล้วอะ มดดำก้าว
ให้ฉันเขียนเหรอ จะ

ซิบไม่ได้เสียงพวกเรามันดังแล้วมันออก
ฉันว่าเขียนนี่เสียงดังกว่านะเวลาแกอ่าน

ใช่เพราะว่าเคยแบบว่านั่งนินทาอยู่อะ
แล้วก็มานั่งนินทาคุณไอ้ม้านี่แหละ
สักพักตอนรีรันเที่ยงคืนอีกคนนั้นที่เรานินทาอยู่

บอกเออกูก็พูดถึงมึงเล่นกูคิดถึง

มดดำจริงอันนี้น่ากลัวสุด

ตอนนั้นเหมือนได้อยู่ที่วงการมามากพอแล้ว
คือเขาบอกว่าจะเป็นนักร้องแล้วผ่านตัวเองข้าราชการไม่เสียดายเหรอ?

ผ่านงานมาสักระยะหนึ่งแล้วจะไปทำในรูปแบบใหม่
งั้นดีกว่าทีนี้ก็เลยถามเลยหุ่นขนาด เนี้ย โอ้ my god
ขนาดนี้จะรับงานแบบสิบแปดบวกไหมคือเซ็กซี่หน่อย
เขาก็บอกว่าเพียงก็ไม่ปฏิเสธ

คืออาจจะสิบแปดบวกมากก็ไม่ได้ใช่ใช่

เหรอ แม่การแสดงไม่จริงคนดูออกนะเอาจริง
เดี๋ยวก่อนเขาเป็นทหารอากาศป่ะ เป็น
เขาเรียนการบินเรียนนักบินมาสามปี
บริหารการบินและจบปริญญาโท

ตกลงไงวะ ก็แล้วแต่มันจะเลือกแล้วด้วยความที่มันเป็นเด็ก
ก็เป็นเนี่ยตอนนี้ได้อยู่แล้วมีปีกไหมติดปีกป่ะเห็นไหม
ไม่เห็นว่ะดูไม่ออกไม่รู้เขาบอกว่าที่ผ่านมามีงานติดต่อ
เยอะนะไอ้สิบแปดบวกเนี่ยแต่ว่าก็หลังๆมีเยอะมากให้ข่าว
แทนสูงด้วยถ้าอยู่ ในความพอดีก็โอเคแต่ถ้ามากเกินไปจริง
ไม่โอเคนะคะไม่เอานะฮะส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็เลือกที่จะไม่

นี่นะรูปร่างดีกว่าเมื่อก่อนมากเลยอะ

กับค่ายแล้วอะ เขาบอกว่า ใช่ค่ะ ไปตั้งนานแล้ว หมดมานานแล้ว
แล้วทางผู้ใหญ่ขอต่อแต่เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้ว

ก็ติดต่อออกรายการยังไม่ออกหรอ ใช่ไหมมันก็ยังตอนนี้มันก็ยังไม่ออกอะ ได้ไหม
หุ่นแบบโอ้โห ที่สุดเลย ตัวสูงด้วย เขาเขาอาจจะออกรายการอื่นแต่ไม่ออกรายการคุณแม่ก็ได้เขากลัวคุณแม่ไงโอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่ นี่ จะบอกให้นะออก รายการ ออกรายการของคุณแม่มดดำอะไรของเธอเนี่ยนะ อุ้ยขนาดเอาเงินไปให้นะยังแบบ ไหนมึงติดต่อแม่กูที่ตัวแม่มาแล้วมึง ติดต่อสิเห็นไหมบอกแล้วมันร้าย อ่า
คนนี้เอาคนนี้ไม่เอา ฉันนั่งสรุป

คู่กับนี้ไม่ได้นี่ก็คู่กับคนนั้นได้

เมื่อก่อนโอ้โหเอาทุกอย่างมาแบกไว้ที่หัวหมด

ใบเตยอาสยามล่าสุดแมนออกมาประกาศ

แต่ขออุบเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนเพราะกลัวฝ่ายหญิงจะไม่เซอร์ไพรส์
ถือว่าเป็นการสยบอาถรรพ์รักปีที่เจ็ดไปในตัวด้วย

ไม่แต่เราเวลาเราไปเราไปเกาหลีที่ airport อินชอน

บุ๊กโกะมันมีธุรกิจเหมือนที่มา

แปลก
ไม่ทำที่นี่ก็ได้ คนละโรงพยาบาล

เหรอเอาอย่างนี้เขาก็ถามว่าเนี่ยจะแต่งเร็วนี้

แมนก็บอกว่าคุยกันตลอดครับ
เพราะเราคบกันมาเจ็ดปีแล้วผมก็โตแล้วด้วย

ถ้าพูดตรงเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยทั้งในแล้วก็นอกวงการตอนนี้มีลูกกันโตกันหมดแล้ว จริง
คือเราคิดอย่างหนึ่งว่าเราจะมีครอบครัวเราก็ควรจะเริ่มต้นอะไรบางอย่าง
เพราะถ้าช้าไปเรื่อยเนี่ยสมมุติผมคิดเล่นนะ
ว่าจากนี้ถ้าพอมีลูกสักอายุยี่สิบผมก็คงจะแก่ตายพอดี
สมบัติถ้าเป็นลูกสาวอีกเดี๋ยวก็จะไม่ จะไล่กระทืบหนุ่มๆไม่ทันหัวเราะ
ก็จะวางแผนฮะใบเตยบอกถ้าว่าพร้อมไหมก็โอเคค่ะ
เพราะว่าจริงตั้งใจว่าตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ดแล้วแต่นี่จริงก็เกินมาเยอะแล้ว
ก็ไม่อยากเป็นคุณแม่ที่อายุมากอยากเป็นคุณแม่ยังสาว
อยากเป็นคุณแม่ที่พอมีลูกแล้วสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนตอนที่เรายังไม่มีเขา

ทางเขาบอกว่าแต่งแล้วมีแพลนจะมีลูกเลยแล้วว่ายังไงบ้าง
ก็พร้อมเคลียร์ทุกอย่างจริงๆแล้ว เรารู้นะคะว่าพอ แต่งงานแล้ว น่า ก็โอเค
พอมีลูกแล้วมันคงจะดรอปลงไปครึ่งหนึ่ง
ซึ่งโอเคเพราะใบเตยก็รู้สึกว่าเหนื่อย
กับตรงนี้มากก็อยากจะเปลี่ยนบทบาทของตัวเองอยากโฟกัสกับชีวิตใหม่จริงแล้ว

ขอให้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งเต็มที่ชัดเจนคงไม่ถึงกับขั้นออกจากวงการหรอกค่ะ

นี่มีคนเขียนมาบอกว่าชอบสีลิปสติกของดิฉันมากเลยจะบอก

แต่ว่ามันมีสีที่ดิฉันใช้เนี่ยนะ

เขาไม่ผลิต มันไม่ทำแล้วมันผลิตนะมันมีขายอยู่ที่เดียวคือที่เกาหลี
แล้วมีที่เดียวอยู่ร้านเดียวด้วยนะตรงล็อตเต้เท่า

แล้วก็ขนาดที่เกาหลีในที่อื่นก็ไม่มีนะต้องไปมีที่ล็อตเต้เท่านั้น

หนูว่ามันไม่เกี่ยวกับคุณแม่มันอยู่ที่ไม้แขวนอยู่ที่นางแบบ

ใช่ลิปสติกเนี่ยมันแต่ละคนทาไม่เหมือนกัน
จี้ทำไมเธอมาขยิบตาใส่ฉันทำไมอะฉันเห็นนะ
หนูก็เลยบอกว่าคุณแม่ม้าทาสีอะไรก็สวย

เพราะปากพี่ม้าเขาสีบางเขาจะทาสีอะไรมันก็ขึ้น
ปากคุณแม่น่าจูบไงมีผู้ชายพูดแบบนี้หลายคนนะ

หลายคนเคยบอกเลยว่าหน้าปากคุณแม่น่าจูบใช่ไหม

เขาร้องเพลงต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่าพี่แซมนี่นะ
เพิ่งสัมภาษณ์ไปนะในสามแซ่บมานะ บอกเลยนะ ว่าเขานะเหมือนเดิมมากเลยตอนนั้นนะเคยถ่ายแบบคู่เป็นนัก ร้องด้วยนะ ไม่เปลี่ยน
สระบุรีหนังสือแพลวนะยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตอนนั้นนะ
ตอนนี้นะมาสัมภาษณ์พี่แซมนะ

ตอนนี้เนี่ยก็บทบาทในใบไม้ที่ปิดปริว
ยวเนอะอะแซมนี่นะคะเขาก็มีงานปิดกล้องใช่ป่ะละครน่ะ
เพิ่งแบบว่าสดร้อนไปเนี่ยโอ้โหดาราแต่ละคนก็ขึ้นไปแสดงแบบ
ถ่ายคู่กับไอ้พุทธ ยังได้เลยอะยังได้เลย
จริงหน้าแบบว่าไม่ได้ต่างจากอีพุทธเยอะเลยอะ
นี่พี่แซมก็ขึ้นไปร้องเพลงเลยไปฟัง ไหนฟังฟังฟัง

ยอมเล่นแต่คราวนี้เมื่อว่าเขาเล่นเรื่องนี้ปุ๊บ

หนูว่าเกิน แล้วก็รายกงรายการอะไรต่อไปก็ไม่เอา หมดเวลาจริงๆพรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาติ เอาเอาเอาต้องไปแล้ว